ยังอยู่กับไทยรัฐทันข่าวนะคะข่าวนี้ต้องแสดงความเสียใจค่ะ
เพราะว่านุ่มอาสากู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ย
สูญเสียคุณแม่จากโควิด สิบเก้า ไปนะคะ เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าการไปกราบ
ลาตอนที่พาไปส่งโรงพยาบาลจะกลายเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตค่ะ
วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ
เขาโพสต์เรื่องราวของน้องอ้วนนายขจรเกียรติปัฏฐาทุม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยน้องอ้วนจะออกรับผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลสนาม
เคสผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาทุกวันเลยนะคะ แต่ไม่คิดเลยว่าน้องอ้วนต้องไปรับคุณแม่ของตัวเอง
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปส่งโรงพยาบาลสนาม ตอนนั้นเนี่ย
อ้วนก็กราบเท้าคุณแม่และจูงมือเดินไปในสภาพที่คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ตอนไปส่งนะคะ แต่เมื่อวานค่ะคุณแม่น้องอ้วนหรือคุณถนอมศรีปัฐาทุมอายุห้าสิบสองปี
เป็นพนักงานจัดส่งฝ่ายการจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเนี่ยค่ะเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ทางเพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพก็โพสต์เรื่องราวสุดเศร้านี้ว่า
คนที่เรารักจากเราไป ใครจะไปคิดว่าวันนั้นจะเป็นการกราบครั้งสุดท้าย
โควิดร้ายได้พรากชีวิตคุณแม่ของน้องอ้วนจากไป ขอแสดงความเสียใจกับน้องอ้วนที่สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักยิ่งด้วย
น้องอ้วนเพิ่งทราบข่าวหลังไปส่งผู้ป่วยกลับไปรักษาที่จังหวัดยะโสธรนะคะ
ก็เลยรีบกลับมาส่งคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซึ่งในวันนี้น้องอ้วนเดินทางไปรับศพคุณแม่ที่โรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
นำไปประกอบพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายที่วัดลาดปลาเค้า แขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวนะคะ
น้องอ้วนเนี่ยใส่ชุดอาสากู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมและสวมทับด้วยชุดป้องกันอีกหนึ่งชั้น
เขาขอทำหน้าที่ยกโรงศพคุณแม่ขึ้นเตาเผาบนเมนด้วยตัวเองค่ะ
อ้วนก็บอกว่าไม่คิดจริงว่ากราบนั้นจะเป็นกราบสุดท้ายที่ได้เจอหน้าแม่
หลังเข้ารักษาได้สองสัปดาห์ คุณแม่เนี่ยอาการขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ทรุดหนักจนเสียชีวิตค่ะ
ตัวเองก็บอกว่าเตรียมทำใจเอาไว้บ้างแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะคำสุดท้ายที่บอกกับแม่ก็คือแม่อย่าถอดใจในการรักษานะคะ
ซึ่งก็เป็นการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
แต่ก็ต้องมาเสียคุณแม่จากไปอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพมาร่วมพิธีกันค่ะ